หรือเปล่าครับ ใช่ค่ะ คือตั้งใจว่าจะไปจันทบุรีจะไปซื้อทุเรียนเออ จันทบุรีเหรอครับ

เศษสามส่วนสี่เนี่ย สงสัยไม่ทันแล้วละครับต้องไปโบกป้ายหน้าเอาแล้วละครับ
หรือไม่งั้นไปสายการบินผมก็ได้ครับกำลังจะออกพอดีเลย

เจ็ด สอง หก เหรอคะ

แต่อยากรู้เรื่องของสภาพอากาศก่อนว่ามันจะขึ้นเครื่องไปได้ไหม ได้ได้ได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวมาตรวจสอบสภาพอากาศกันนะครับทั้งสามสองท่าน
เดินทางไปพร้อมกันเลยไหมฮะ ผมก็ว่าลองลองดูอยู่ว่ารอดูท่านสจวตจะไปเมืองคานเนี่ยผม เดี๋ยวเดี๋ยวจดชื่อสายการบินผมไว้ก่อน

นี่นะฮะเดี๋ยวไปลองหาไฟล์บินดู

โอเคเดี๋ยวก่อนเดินทางไปไหนมาตรวจสอบสภาพอากาศกันหน่อยนะครับ
เพราะว่าวันนี้เนี่ยนะครับมีการ
ส่งสัญญาณนะครับของปัจจัยต่างครับ
ที่จะมีบทบาทต่อสภาพอากาศเมืองไทยของเรา
ซึ่งอย่างที่ได้บอกไปนะครับ

ก็จะพบว่าในระยะนี้เองเนี่ยนะครับ

กระแสลมที่มาจากทิศตะวันออกนะครับ

และสิ่งสำคัญก็คืออาทิตย์นี้ครับ
จะมีอากาศเย็นแผ่มาอีกรอบนึง
และดูเหมือนว่าจะแรงกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ

เขาแผ่มาก็ทำให้เกิดฝนตก

แต่ว่าในสัปดาห์นี้น่าจับตาครับ
เพราะว่าการแผ่มาในครั้งนี้ก็จะทำให้ฝนมีการกระจายตัวมากยิ่งขึ้นนะครับ
ก็จะสามารถทำให้ฝนตกในบริเวณพื้นที่บริเวณตอนกลางของประเทศไทยนะครับ

แล้วก็ในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกแล้วก็ปีกตะวันตก
ตั้งแต่ภาคเหนือไล่ลงมาจนถึงภาคใต้ได้เลยทีเดียว
ทีนี้ต้องจับตาดูอีกทีนะครับว่าจะเป็นไปตามคาดการณ์หรือเปล่า
นี่คือการคาดการณ์ณขณะนี้เท่านั้นนะครับ
ดังนั้นใครที่จะเดินทางนะครับตั้งแต่วันที่เก้าต่อเนื่องไป
จนถึงวันที่สิบเอ็ดอาจจะต้องวางแผนการเดินทางนิดหนึ่งนะครับ
โดยเฉพาะการเดินทางด้วยเครื่องบินนี่แหละครับ
เพราะว่ากระแสลมค่อนข้างแรงแล้วก็อาจจะมีฝนตกหนัก
อาจจะทำให้เที่ยวบินเกิดการล่าช้าได้นะครับ
คุณผู้ชมนี่คือการคาดการณ์สถานการณ์ฝนทั้งวันวันนี้นะครับ

ก็จะมีกลุ่มฝนเกิดขึ้นเล็กน้อยนะครับ
บริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับ

ก็จะเน้นตกในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับตามประเทศอ่า

รวมไปถึงแนวจังหวัดที่อยู่ระหว่างภาคกลางกับภาคอีสานนะครับ

อาจจะตกเยอะเลยทีเดียวโดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่าง
ส่วนตอนค่ำครับก็จะเน้นตกบริเวณอีสานตอนบนนะครับ
ถ้าหากคุณผู้ชมดูด้านบนของประเทศไทย
ก็คือแถวลาวก็จะมีกลุ่มฝนกลุ่มหนึ่งนะครับ
ที่กำลังค่อยเลื่อนต่ำลงมา
กลุ่มฝนนี่แหละครับก็จะเริ่มเข้ามามีบทบาทกับเมืองไทยของเรานะครับ

จะเริ่มมีการแผ่เข้ามานะครับในพื้นที่อีสานตอนบน
หลังจากนั้นก็จะไล่มาในบริเวณพื้นที่ตอนกลางของประเทศไทย

แล้วก็มาในบริเวณพื้นที่ภาคกลางตอนล่าง
แล้วก็ในบริเวณพื้นที่ปีกตะวันตกนะครับ
ดังนั้นสัปดาห์นี้อาจจะต้องเป็นสัปดาห์ที่
ใครจะวางแผนทำกิจกรรมกลางแจ้งนะครับ
โดยเฉพาะกิจกรรมที่ต้องอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง

เพราะว่าอาจจะมีความรุนแรงของสภาพอากาศนะครับ
มีฟ้าร้องฟ้าผ่าลมกระโชคแรงเกิดขึ้น

ผมดูเที่ยวบินอยู่ว่าไม่รู้จะเครื่องบินจะมีอีกลำหรือเปล่า

เดี๋ยวเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวให้เวลาคิดอีกแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวผมมารับเดี๋ยวตอนนี้ขอไปเคลียร์ก่อน